ไปดูที่จังหวัดตรังกันบ้างนะคะมีเหตุผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตปริศนาอยู่ในบ้าน
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีผู้หญิงเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แบบเฉยเลยพอลงพื้นที่มาดูแล้วดูสภาพศพ
เอ๊ะทำไมหน้าตามันเขียวช้ำมันปูดบวมแถมมีเลือดออกจมูกออกปาก
ลักษณะแบบนี้มันไม่น่าจะเสียชีวิตปริศนานะ
น่าจะถูกซ้อมหรือเปล่าถูกคนทำร้ายหรือเปล่าจนเสียชีวิต
เค้นไปเค้นมาสุดท้ายสามีคนแจ้งความอะค่ะ
อมรับสารภาพว่าซ้อมเมียจนตายค่ะ
ตำรวจสพรัศดาที่จังหวัดตรังนะคะก็ไปตรวจสอบร่างของนางกัญญานี
พร้อมกับแพทย์ซึ่งนางกัญญานีเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองปลือ
มีนายอุทัยวัยสี่สิบสองปีสามีค่ะนั่งกอดร่างภรรยาอยู่ในสภาพเมาเหล้า
กลิ่นเนี่ยคละคลุ้งไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าอยู่อยู่ภรรยาก็เป็นลมเสียชีวิต
แต่เจ้าหน้าที่ดูสภาพศพแล้วดูยังไงก็เชื่อไม่ลงเพราะสภาพศพเนี่ยนะคะ
เนี่ยคนนี้คือสามีนะคะเสื้อสีฟ้าเนี่ยที่เชื่อไม่ลงเป็นเพราะว่าสภาพศพของนางกัญญานีเนี่ยนะ
ที่หน้าเนี่ยมีแผลฟกช้ำเปลือกตาสองข้างใบหน้าแก้มปูดบวมทั่วหน้า
กรามซ้ายยุบมีเลือดออกทางปากและจมูกประเมินเบื้องต้นจากตาเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าสมองน่าจะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิต สอบถามนายอุทัยทองสุข
สามีคนตายที่นั่งกอดศพภรรยาร้องไห้เนี่ยค่ะรอบแรกสามีบอกกับตำรวจว่า
เมียผมเป็นลมตายที่หน้าบ้าน ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุผมไปทำงานก่อสร้างฉาบปูนที่บ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วก็แวะดื่มเหล้ากับเพื่อนกลับมาถึงบ้านตอนทุ่มครึ่ง
มาถึงก็เห็นเมียกำลังชักอยู่แล้วก็เป็นลมล้มลงใกล้กับต้นกล้วยหน้าบ้าน
ตำรวจก็ถามอีกรอบหนึ่งถามซ้ำคำถามเดิมเลยแน่ใจนะ
ตกลงไหนเล่าใหม่ซิเมียเป็นอะไรครั้งที่สองอ้าวให้การไม่เหมือนเดิมค่ะ
อุทัยบอกว่าเมียผมเป็นลมหมดสติก็เลยให้น้องสาวเนี่ยมาอุ้มเข้าไปในบ้าน
แล้วก็โทรเรียกตำรวจแต่เมียเสียชีวิตก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
ตำรวจบอกแน่ใจนะเอาใหม่สิ ถามซ้ำๆอยู่แบบนี้ อืม
คำถามเดิมไหนเล่าใหม่ให้เล่าใหม่อยู่แบบนั้นนะคะ
จนสุดท้ายคือเขาบอกว่าสอบปากคำแบบนี้มาราทอนมากตั้งแต่ดึกจนถึงรุ่งสางนะคะ
สุดท้ายนายอุทัยก็ทนไม่ไหวยอมเปิดปากรับสารภาพบอกว่า
ผมทำร้ายเมียจนตายเอง เขาเล่าเหตุการณ์จริงให้ฟังแล้วคราวนี้
บอกว่าเลิกงานเสร็จไปดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เมากลับมาบ้านเลยค่ะ
เมาแอเลยนะพอเจอหน้าเมียก็ทะเลาะกันเลย
เพราะเมียด่าบอกว่าเมาเหล้ากลับมาบ้านทุกวันเลยเนี่ย
ก็เลยถกเถียงทะเลาะกันจังหวะที่เถียงกันเนี่ย
เขาบอกว่าเขาพลั้งมือจับเมียเนี่ยนะคะเหวี่ยง
เหวี่ยงจนล้มหน้ากระแทกพื้นปูนหน้าบ้านแล้วเมียก็แน่นิ่งไปเลย
หลังจากนั้นนายอุทัยก็เลยอุ้มร่างเมียไปวางไว้ที่ลานปูนหน้าบ้าน
ใกล้กับต้นกล้วยแล้วน้องสาวนายอุทัยเปิดประตูเข้ามาเห็นพอดี
ก็เลยอุ้มร่างนางกัญญานีกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็โทรเรียกกู้ภัย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะก็ไปร่วมงานศพของนางกัญญานีด้วย
จัดขึ้นที่วัดปาเตที่ตำบลวังวนในอำเภอกันตัง
ญาติญาติก็เสียใจนะคะไม่ได้มีคนมาร่วมงานเยอะมาก
มีเพียงแค่ญาติสนิท นางวันนะเจ๊หมวกน้าสาวของนางกัญญานีผู้ตายเนี่ย
บอกว่า โอ๊ย นายอุทัยอะเหรอ ซ้อมหลานเขาเป็นประจำ
นายอุทัยเนี่ยขี้เมาชอบดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาบ้าด้วย
ลุ้มคลั่งตลอดเมาทีไรตบตีหลานเขาทุกที
ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกหลานเคยเตือนหลานแล้วว่าเลิกกันเถอะ
นอยู่ให้เจ็บตัวทำไม หลานตอบมาสั้นประโยคเดียวว่า
หนูต้องอยู่เพื่อลูกทั้งสองคนอืมพอรู้ค่ะว่าหลานเสียชีวิต
แล้วนายอุทัยมาบอกว่าหลานเป็นลมตายทุกคนในครอบครัว
สายหัวพร้อมกันทันทีเลยว่าโกหกแน่นอน
มั่นใจเลยว่าซ้อมเมียจนตายแน่แน่เพราะว่านางกัญญานีเนี่ย
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร แต่ที่ทุกคนเศร้าใจที่สุดก็คือ
จังหวะที่ไปรับรับศพมาแล้วก็อาบน้ำศพให้ค่ะ
เนื้อตัวหลานเนี่ยมีแต่ดินทรายเต็มตัวไปหมดเลย
ก็คิดว่าคงถูกทุบตีอย่างทรมานจนเสียชีวิต
แต่ว่าเอิ้นนี่เลยมานั่งบอกไล่กลางเลยบอกว่าให้เหลือแต่ตายอย่าอยู่เลย เขาก็ต้องอยู่เพราะว่ามันจำเป็นต้องว่ากันมีลูกอยู่แล้วนี่ว่าลูกมันไม่มีปัญญาอยู่แล้วก็ต้องอยู่จำยอมต้องอยู่

พ่อของผู้ตายก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าเสียใจมาก

และยังมีหน้ามาอ้างหน้าตาเฉยว่าลูกพ่อเป็นลมตายเอง

ทำกับลูกของพ่อแบบนี้นี่มันพยายามฆ่าชัด
แถมคุณผู้ชมที่น่าเศร้าใจ
การกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนภรรยาตายเนี่ย

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายอุทัยนะคะ

แล้วก็ได้นำตัวไปฝากขังแล้วค่ะ